มากจริงชุดคุณพี่นี่ สวัสดีวันอังคารค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มาดูข่าวแรกตอนนี้เป็นที่สนใจแน่นอนนะครับ

เช้าขึ้นมาต้องมีเรื่องนี้คือเรื่องพี่ตูน
สตาร์ทวิ่งวันที่สองหลังจากที่วิ่งตีสองหลังจากที่หยุดไปเมื่อวานนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังใจดีเยี่ยมเลยออกวิ่งตั้งแต่ตีสองของวันนี้ค่ะคุณ
ท่ามกลางอากาศที่เป็นใจตอนนี้อากาศเย็นๆนะที่นครสวรรค์ที่ชัยนาท
จากชัยนาธมุ่งสู่เขตนครสวรรค์เมื่อเวลาตีห้านะคะ

แต่เช้าเลยคุณเต้ยพงศธร ไปอีกแล้วเต้ยไปอีกแล้ว เต้ยไปอีกแล้ว
แล้วคนนี้ไปจริงแล้วไปเช้าคือปกติเราจะไม่ไหวนะตี๒

คือตีสองสิบห้าของวันนี้นะคะเก้าคนละเก้าก็นำโดยพี่ตูน
บอดี้แลมเนี่ยวิ่งในวันที่วิ่งวันที่สี่สิบสอง เก้าที่สามสิบสอง
ระยะทางเซตแรกที่เต้ยไปแจมเนี่ยนะคะคือ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร
เริ่มจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งชัยนาธมโนลม
ไปบรรจบที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสองสายบางปะอินแยกหลวงพ่อโอ
่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์นี่คือชายแดนของชายนาฏ
โดยเริ่มจากหมวดการทางชายนาฏนะคะแล้วก็จะไปจุดเช็คพอยต์
แหลมเข้ามาอุทัยธานีนะเพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
หลังจากหยุดพักมาสองวันเพราะหมอให้หยุดเพราะเป็นหวัด

พี่ต๊อกวิ่งให้เองด้วยจัดอีเวนต์ให้ด้วยได้เงิน พลังมันเยอะ แต่พี่ต๊อกปกติพลังมันเยอะ
มันเยอะ พลังมันเหลือเฟือ พลังเหลือ
พอเซตที่สองพี่ตูนก็เริ่มวิ่งหกโมงก็โอ้โห

ใช่หกโมงครึ่งคือถ้าคนน้อยเนี่ยเขาจะวิ่งเหมือนลอยเลย
ถึงบอกว่าเต้ยไปวิ่งตอนเช้านี่สปีดเก่ง

ที่สามนี่เริ่มวิ่งนี่พักยาวหน่อย

ช่วงแดดจัดนี่หลบนิดนึงค่ะ

พอเซตที่สี่เนี่ยจากที่หยุดที่ทหารลาบที่สี่เนี่ยนะคะ
ก็เวลาประมาณหกโมงเย็นก็วิ่งอีก
จื๊ดอีก สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลค่ะ
วันนี้ก็ไปในช่วงต่อมานี่ก็มีคุณบอม
ตัวใหญ่ยักษ์ของเราบอมธนินแล้วก็มิ้นท์ชลิดาไปด้วยคนลุมขอถ่ายรูปกันเลย
แล้วก็ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะคุณ เอ อพี่ยิ่ง ยง
ไปวิ่งกับเขาไหวเหรอ วิ่งแบบเดียวกับพี่หรือเปล่า ยิ่งยงยิ่ง
เดี๋ยวขึ้นตากใช่ไหมตาก เออใช่ ตากกำแพงเพชรก่อนป่ะฮะ กำแพงเพชรนครสวรรค์กำแพง
ยาบาล สิบเอ็ดก็ต้องพันหนึ่งร้อย ถ้าพันหนึ่งร้อยก็จะได้โรงพยาบาล พันหนึ่งร้อยอ๋อพัน แต่ก็ยังมีโอกาส เพราะว่านี่ ตอนนี้ นครสวรรค์ยังเหลืออีกหลายต่อหลายจังหวัดอยู่ ได้เป็น ได้ แต่ตอนนี้ก็เท่ากับได้แล้วนะสำหรับสำหรับสำหรับความรู้สึกของเรา
การทำดีของพี่ตูนครั้งนี้นะคะ พวกเราส่วนใหญ่เออสิ้นปีความหวังของพวก
ก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น พี่เป็นพนักงานประจำไหม อ๋อไม่ ไม่มีใครเป็นพนักงานประจำ เออมดดำเป็นพนักงานประจำ อยากได้โบนัสมาก อยากได้โบนัส ขึ้น ไม่มีอะสิ แต่ถ้าพนักงานต้องอยากได้โบนัสชัวร์
เราก็จะลุ้นในแต่ละปีว่าแต่ละปีเนี่ยจะได้โบนัสเท่าไหร่
แต่ละบริษัทตัวเองเป็นพนักงานอยู่ สองสาม บริษัท ก็จะลุ้นว่าเยอะมั้ยเหมือนจะเยอะเนอะ
ดูดิ ทำสองสามบริษัทเลยอะ ทุกอัน ดี มีประกันสังคมเหมือน ทุกอัน
ทำฟันเก้าร้อยบาทว่าจะไปหาที่ทำอยู่เนี่ยเก้าร้อย
บาท ทำอะไรวะได้อะไร ใช้ประกันสังคม ก็ประกันสังคม
กันสังคมได้เก้าร้อยบาท รักษารากฟันก็เก้าร้อย
ก็ไม่รู้เขามีงบให้คุณเก้าร้อยบาทคุณไปทำซะ

ก็เวลาจะเข้าโรงพยาบาลอย่างตัวเองยังต้องใช้แบบบัตรประกันสังคม
แต่เธอก็ได้อย่างน้อยเธอก็มีหลักประกันว่าตอนสิ้นเดือนสิ้นปีเธอจะต้องได้โบนัสหรือเปล่า

ก็ได้แต่ก็แล้วแต่ว่าปีนี้ได้มากได้น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ขณะเดียวกันคนใช้แรงงาน
เขาก็จะหวังอย่างหนึ่งว่าในแต่ละปีเนี่ยค่าแรงจะขึ้นเท่าไหร่

แน่นอนว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
เพิ่งเข้ารับตำแหน่งสดร้อนเลยมาสองสัปดาห์

จะคุ้นชื่อเนี่ยคุ้นจริง
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อ๋อท่านมาจากไหนท่านมา ท่านโยกมาจาก เอ้ยไม่เป็น เมื่อก่อน ที่กรมตำรวจไง
รัฐมนตรีอีกอันนึงอะเหมือนรู้สึกจะอะไรสักอันวะ คุณอดุลแสงสิงแก้วนะคือจริงๆแล้วชื่อ
มาอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะถูกตอนนี้ถูกต้องพี่ก็ตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีแล้ว
ขณะเดียวกันเมื่อเปลี่ยนรัฐมนตรีปุ๊บ

กรรมการค่าจ้างฝ่ายนายจ้างเนี่ย

เพื่อเคาะอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ

ประเทศไทยอยู่ที่สามร้อยบาท

ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็
ยังต้องเป็นคณะกรรมการค่าจ้างชุดเดิมเนี่ยนะฮะ

จะพิจารณาปรับขึ้นอีกสองบาท
ถึงสิบห้าบาทตามกระแสข่าว

อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงาน

แต่ก็บางทีอาจจะดูไม่เยอะก็สองสองถึงสิบห้า สองบาทนี่คือวันละใช่ไหม
บาทต่อวันนะ นี่แต่วันหยุดก็ไม่

ก็อาจจะแฮปปี้นะแหมนิดหน่อยก็แฮปปี้อะไรอย่างนี้ หลักร้อยอะ

ถ้าสมมุติสองบาทก็ยี่สิบบาท อะไรก็ได้ขึ้นเถอะ ยี่สิบวันสามร้อยมันก็ได้ค่ารถค่า
สมมุติสามสิบ ก็หักออก มันมีวันหยุดด้วยไง

หักออกแปดวันยี่สิบสองวันยี่สิบสองวันก็ตกเดือนละ
สามร้อยสามสิบ ก็เอานะยังโอเคค่ารถนิดหน่อย เขาบอกว่าที่
สิบสามจะมีการประชุมนะฮะกรรมการค่าจ้างแน่นอน
ส่วนอัตราที่จะมีการเพิ่มขึ้นยังไม่นิ่ง
จึงยังไม่ขอพูด สำหรับค่าจ้างชุดใหม่แทนชุดเดิมเนี่ย
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีใหม่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะเสนอเข้าสู่คอรมอลวันไหน
แต่หากรัฐบาลอยากให้การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงานเนี่ย
ก็จะตั้งกรรมการชุดใหม่ภายในสัปดาห์นี้
แต่คณะกรรมการชุดเก่าก็สามารถพิจารณาเคาะได้เลย
ไม่จำเป็นจะต้องรอชุดใหม่แล้ว ค่ะ
เก่าสามารถจบได้แล้วนะอยู่ที่ว่ารัฐมนตรีใหม่เนี่ยจะเอาเข้าคอรมอลเมื่อไหร่
มันมีปัญหาตรงที่จะมีคนค้านว่าจะทำให้อะไรสินค้าแพง

คือแหล่งผลิตคือเราสามร้อยบาทที่เวียดนามไม่ถึงร้อยกว่าบาทอยู่
หรือแม้กระทั่งบางจุดเนี่ยก็ยังไปอยู่ที่ลาว

หรือวันนี้จริงแล้วไปอยู่ที่อินโดก็เยอะ

มาเลเซียยิ่งไปกันใหญ่เลย แพงกว่าเรา

ถ้าสมมุติจะเทียบกับประเทศในกลุ่มเพื่อนบ้านเนี่ยเราแพงสุด

สำหรับคิดถึงหลักง่ายว่าสองบาทถึงสิบห้าบาท
วันนี้คุณกินข้าวแกงสี่สิบบาทบางทียังไม่อิ่มเลยนะ
ต้องตีว่าห้าสิบนะถึงจะอิ่มต่อมื้อ
เรากินกันสามมื้อร้อยยี่สิบถ้ามีลูกมีเมียอีกอะ
ใช่ ดูแล กันไม่ ไหว ไม่ต้องพูดเรื่องเงินเก็บกับเจ็บไข้ได้ป่วย

ก็เขาบอกว่าโอเคถ้าพิจารณาถ้าสมมุติมันก็เป็นของขวัญปีใหม่
อาจจะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ บาทก็ยังพอว่าช่วยลดภาระต่อมื้อได้อย่างนี้
อีกหนึ่งข่าวค่ะเรื่องสภาวะภูมิอากาศตอนนี้
เหนือกับใต้ของเรานี่อากาศแบบว่าฉีกกันไปคนละทางทีเดียวนะคะ
ภาคเหนือช่วงวันหยุดที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่า
คนขึ้นดอยอินถนนไปแบบว่าท้าลมหนาวกันเยอะมากค่ะ
ไปกันแบบว่ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกัน
เรียกว่าหนาแน่นมากช่วงนี้เราไปกันแทบทุกวัน
โรงแรมที่เชียงใหม่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มกันซะส่วนใหญ่เลยนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี่เรียกว่าเยอะมากช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเยอะจริง
ก็ในเฉพาะวันที่ สิบ ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยว หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนอ๋อหยุดยาวด้วยนี่
ซึ่งเรียกว่ามากที่สุดในรอบของปีนี้มากที่สุดแล้ว
คน ค่ะหลังจากลงมาแล้ว จะรู้ตอนลงมาแล้ว
ก็น่าจะรู้แล้วก็คาดว่าช่วงเทศกาล ปีใหม่ ยอดคงจะมากกว่านี้เพราะว่า ปีนี้ หนาวเลย เย็นมากค่ะ โอ้โห หมอกมากกว่าอยู่แล้วปีนี้อากาศเย็นนะฮะ คุณไปที่ อีสานหรือไปที่เหนือตอนนี้หนาวหมดแบ่งมา หนาวหมด เลย นะกรุงเทพก็เย็นเบาๆ นะเพชรเพชรบูรณ์ค่ะนักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะเหมือน แบ่ง มากรุงเทพบ้างได้ไหมฮะ โอ้อย่าสิ
อันนี้ข่าวค้อนี่เขามีหนุ่มตีไปเที่ยวอยู่แล้วหูเยอะมาก

ก็เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันคนเยอะกว่าดอยถนนนะคะ

รถยนต์ สี่พัน คันไปภูทับเบิก
ก็สามคนตอน แต่นี่เขาค้อ นี่ตรงตรงห้วยไผ่ จะติดขนาดไหน
ติดยาวตั้งแต่ทางขึ้นไปจนถึงยอดภูทับเบิกเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นในอุณหภูมิ หก องศา

ใช่หนาวอยากไป
บางคนจะเตรียมเลยนะส่วนมากเราเราเนี่ยไม่คุ้นกับอากาศหนาวนะ
ใช่เย็นเท้า ลืมไงแบบใส่รองเท้าบางๆ

นี่เธอมันหกองศาเธอ

แต่ตอนนี้ยุโรปหนาวมากตอนนี้หิมะตก
ญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ที่เก้าองศา
ถ้าสมมุติแสดงว่าถ้าคุณไปที่เขาค้อ
อุณหภูมิลดลงมากกว่าญี่ปุ่น
ใช่เลขตัวเดียวตอนกลางวันก็ยี่สิบกว่า

ทีนี้มาภาคใต้ค่ะตอนนี้ภาคใต้ต้องบอกเลยว่า
ผจญปัญหาน้ำท่วมเยอะมาก
โดยเฉพาะตำบลเชิงแสตำบลโรงและตำบลเกาะใหญ่

ต้องบอกเลยว่าชาวบ้านกว่า สามพัน ครัวเรือน

จากน้ำท่วมขังสูง สองถึงสาม เมตร

นี่แปลกนะปกติมันจะไหลลง
ใช่แต่ที่พัทธลุงสถานการณ์ก็เกือบจะเข้าสู่ปกติแล้ว
นะคะร้านค้าต่างก็เริ่มที่จะทยอยมา
แบบว่ากลับคืนสู่สภาพเดิมได้อยู่นะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยา

ใช่กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานว่า
วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาประเทศไทยตอนบน
ยังคงมีอากาศหนาวเย็นและมีหมอกในตอนเช้า
หลังจากนั้นประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงอีก
อุณหภูมิจะลดลงอีกนะคะ สามถึงห้า องศา

สำหรับภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน

นครตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าสนามบินก็หนักอยู่

ว่าคุณอย่ามาในช่วงพฤศจิกาธันวา

ไปทำงานสมุยสมัยสมัยที่เริ่มทำงานใหม่แล้ว

บอกตอนหน้าหนาวให้ไปทางฝั่งอันดามัน

เขาบอกอากาศทะเลจะสวยเขาว่าอย่างนี้เลยนะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไปยังไงแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าจริง
เป็นอย่างนี้จริงใช่ไหมฮะ เรือเฟอรี่
บางทีเนี่ยขึ้นสู่บนเรือเฟอรี่ที่ข้ามไปเกาะสมุย
เมื่อก่อนตอนสมัยพี่ไปมันยังไม่มีเครื่องบินเยอะแยะ

ตอนนี้เนี่ยเครื่องบินก็เยอะอยู่
แต่ก็น่าอันตรายนะถ้าหากว่ามีพายุ

กรมอุตุนิยมซะหน่อยนะคะจะได้ป้องกันเวลาเราเดินทางไปไหน

นั่นเบรกหนึ่งผ่านไปเบรก เบรกสอง ช่วง

เปิดมามันก็จะมีหินอยู่ในดอกบัว
แต่เราก็คิดว่าหรือเขาไปซื้อดอกบัวมาแล้วก็เอาหินใส่ใส่เข้าไป

ฉันกับหนุ่มกัญชัยแกะไปด่าไปแกะไปด่าไปกลัวจะ
ก็มันก็เหมือนกับคนเอาหินตู้ปลามาใส่อะ
งั้นข่าวนี้ก็ต้องมดดำแล้วล่ะค่ะในช่วงหน้า

เขาแห่แชร์คลิปกันนะฮะแกะดอกบัว

เจอพลอยพญานาคพระธาตุหลากสี
คุณคิดว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว
ช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ฮะ

อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
มันเป็นคลิปคลิปหนึ่งแต่โดยส่วนตัวตัวเองเคยไปเจอเองแล้ว

ไปเดินจตุจักรดูหินปลาบ่อยมั้ง
โอเคมันคล้ายเกิน

เป็นคลิปหญิงสาวแกะกรีบดอกบัว

เป็นพลอยพญานาคเป็นพระธาตุหลากสี

แต่ขอเน้นนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ทั้งเห็นทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ

จากคลิปคลิปหนึ่งของผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ

สิบเอ็ด พฤศจิกายน
คือตัวเองก็เคยเจอมาอย่างนี้เลย

แกะ นะฮะ โอ้อย่างนี้เลยเหรอ?

คุณแม่ขาศักดิ์สิทธิ์ค่ะศักดิ์สิทธิ์เอามาให้ฉันอันหนึ่ง

นะฮะเจ้าตัวบอกอู้ตายแล้ว
มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เป็นอัญมณี

ยังบอกในคลิปว่ารอบที่แล้วได้เป็นสร้อยสังวาน

ฮะหมายถึงเอาไปร้อยได้เป็นสร้อยหรือเปล่า

ซึ่งดอกบัวเนี่ยที่ได้รับมาจากหลวงปู่
ไม่ใช่ทุกคนจะเจอพระธาตุหรือพลอยพญานาคแบบนี้นะ
ขึ้นอยู่กับบุญบารมี
พร้อมชี้แจงว่าถ่ายคลิปอะนั่นก็คือถ่ายกัน

ให้คนใช้สติ

เมื่อคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีผู้แสดงความคิดเห็นมากมายนะฮะ
ทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะครับ
ในขณะเดียวกันแน่นอนว่า

คุณจะต้องคิดถึงคุณเจษดา
อืมคุณเจษดาเนี่ย
ล่าสุดคุณเจษฎาก็ออกมาพูดถึงประเด็น
ประเด็นนี้แหละใช่ไหม ประเด็นนี้เลยลองลอง
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์

แค่รอตอนเช้าให้ดอกบัวบาน

คุณก็เอาหินเอาอะไรไปใส่ตอนดอกบัวบาน
ตกเย็นปุ๊บดอกบัวมันก็มันก็จะหูบ
ก็ไปเดทมันตอนนั้น
มาปุ๊บคุณก็ไปเมื่อมันหุบปุ๊บ

แล้วคุณก็ค่อยมา มาแกะกลีบดอกบัวออก แกะออกเด็ดทีละกลีบ
แล้วก็เอาไว้ให้คนเขาคิดกันไปเองแล้วกัน
โดยทำไมทีมงานฉันหัวเราะรองศาสดา
อาจารย์ดรเจษฎาเขียนข้อความระบุดังนี้ว่า
เฉลยกลนี้ไปหลายรอบแล้วนะ

แค่รอตอนเช้าให้ดอกบัวบาน

จะใส่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ใส่สารพัดเม็ดก็ได้

ถ้าสมมุติบ้านคุณมีอ่างวัวดอกบัวหุบไหม?
ก็เอาพลอยพญานาคไปเข้าแล็บก็ได้มั้ง
ว่ามันของจริงของอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เป็นอัญมณีจริงอะไรแบบนี้ใช่ไหม

มีญาติโยมเนี่ยพบเจอสิ่งเหล่านี้ในดอกบัวเยอะเหลือเกิน
เขาบอกไปร่ำเรียนมาจากประเทศลาวสมัยเดินทุดงเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ขณะที่ ท่านได้เดินทุดงยังฝั่งลาว
แล้วก็ไปเจอพระรูปหนึ่งเชื่อว่าชื่อว่าครูบาคำตันได้สอนวิชาอาคม

ก็เลยเป็นที่ศรัทธาของคนจนเป็นปากต่อปาก
จนคนจะเชื่อเพราะฉะนั้นมันนานาจิตตังค์พี่
ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาก็มีคำตอบของเขาว่า

ทางด้านศัยศาสตร์ทางด้านมูเตรู
เขาก็จะมีคำตอบของเขาเหมือนกันเราไม่ได้ลบหลู่
แต่บางทีมันอาจจะมีจริงก็ได้อย่างที่ผู้หญิงเขาพูดว่า

มีศรัทธาเขาเขามีศรัทธาไงอืม

เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมทางบ้านก็บอกแล้ว

เด็กที่ถูกกระทำคนที่ถูกไม่ได้รับความยุติธรรม
ทางเพจนี้เขาก็จะเอามาเปิดเผยมาเผยแพร่
ตอนนี้นะคะมีเรื่องแฉแหลก
หนุ่มที่มีเซ็กซ์กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด
แล้วก็ถ่ายคลิปมาแล้วปล่อยคลิปขู่เพื่อเรียกเงินนะฮะ
คือตอนนี้ระอุมากเลยเพราะโพสต์นี้ก็แฉว่า

แอบอัดคลิปแล้วก็ขู่แบล็คเมย์แล้วจะปล่อยคลิป
เด็กก็บอกคือเรียกตังค์หลักหมื่น
แต่ตอนนี้เด็กบอกว่ามีพันหนึ่งขอก่อนได้ไหม
แล้วเขาก็ไปชึ้งเนี่ยไปแคปมาได้อันนี้นะฮะ

ตอนนี้กำลังระอุเลยเพราะว่าเขามีเพศ
ชายคนหนึ่งที่มีเพศสัมพันธ์กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

แอบอัดคลิปคลิปไว้แล้วก็นำคลิปดังกล่าวมา
และขู่กันโชคเพื่อเรียกเงิน
ปรากฏว่าก็มีคนเปิดเผยออกมาในเพจของแหม่มว่าตัวเองก็โดน
แล้วก็มีคนเป็นเหยื่อของไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยเยอะมาก
ในบทสนทนาดังกล่าวนั้นมีการต่อรองราคา

ใช่ครับเป็นผู้ชายกับผู้ชายครับ

ผมในบทสนทนาดังกล่าวนะคะมีการต่อรองราคาด้วย
โดยชายคนหนึ่งระบุว่าตนสามารถขาย
คนนี้นะครับบอกว่าฉันจะขายได้เป็นหมื่น

เขาบอกว่าต้องโอนให้มาภายในสองพันมีมากมีน้อยขนาด

โดนเผยแพร่ไปในรายลับของไอ้กลุ่มนี้

แกไปทำอะไรมามีคลิปออก

ตอนนี้หวาดระแวงใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงมากคือ
คนนั้นอายุอายุรู้นิติภาวะแล้ว
แต่ว่าชีวิตก็คือพังเจ๊งเลย

คือการมีเซ็กที่เป็นอย่างนี้

ก็จะบอกว่าสงสัยว่าจะเป็นไลน์คนนี้

เออไม่รู้อันนี้อันนี้คือการที่ส่งข้อมูลเข้ามา ไอ้ตัวตัวตัวแบล็กเม คือคนที่ไปมีอะไรกับ

มีคู่กรณีนั้นติดต่อมาที่เพจเรียบร้อยแล้ว
และจะทิ้งท้ายว่าคนทำผิดถ้าผิดจริงจะหาแผ่นดินอยู่ไม่ได้
จริง คือกับ เด็ก กับเด็กดูสิเด็กมันมีเงินพันบาทพี่ครับตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่พันบาท คุณแหม่ม นี่ เขาเอาจริง ไปยืม

นี่ไงเขาถึงที่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องมีสติ
วังใครเป็นใครก็ไม่รู้บางที

งานปลาทูแม่กองพี่เหมียวมาเที่ยวไหมฮะ

ไม่มีชวนคนอื่นเลยเรื่องกินไงคะ
โอเคอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโอ้น้องที่เรียนหนังสือเก่งมาก
บางทีเราก็อยากให้เขามีโอกาสได้เรียนในอนาคตที่สูงขึ้นไป
แต่ปรากฏว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งไตระยะสุดท้ายน่าสงสารมากเลยอะเนาะ
ก็เป็นน้องชื่ออังคณานะคะหรือว่าน้องชมพู่
ผู้สื่อข่าวก็อยู่ตามไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
เพื่อจะไปเยี่ยมของครอบครัวเด็กหญิงอังคณานะคะ
หรือว่าน้องชมพู่อายุสิบปีนักเรียนชั้นปสี่
ซึ่งเป็นมะเร็งไตระยะสุดท้ายอาศัยอยู่ในบ้านเช่าเพียงลำพังกับพี่สาวแค่สองคนเท่านั้น

เริ่มต้นเนี่ยป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ต่อมาเป็นโรคไต
จนกระทั่งเป็นมะเร็งในไตอีก
ต้องทำคีโมเดือนละครั้งที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งขณะนี้ก็ทำไปแล้ว หก ครั้งมีค่าใช้จ่ายครั้งละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท
ไม่รวมค่าเดินทางค่ากินซึ่งทุกครั้งที่ไปทำคีโมเจ็บมากค่ะ

สาเหตุที่ต้องมาเช่าบ้านอยู่หน้าโรงพยาบาลกันสองคนกับพี่สาวก็เพื่อให้ สามารถไปโรง พยาบาลได้ทัน อ๋อ ไป โรงพยาบาลได้ ง่าย
เมื่อมีอาการซึ่งแต่ละครั้งก็อาการรุนแรงมาก
ส่วนแม่ก็คือนางกาหลงอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะก็ไปทำงานรับจ้างอยู่ร้านอาหารตามสั่งที่จังหวัดนครปฐมอยู่คนละที่เลยอะ
ได้ค่าจ้างวันละสองร้อยบาทนี่ไงพี่ หรือว่าเดือนละ หกพัน บาท เพื่อที่จะส่งเงินมาให้ลูกๆ ซึ่งก็ไม่เพียงพอ ปัจจุบันก็มียายซึ่งอยู่ที่
อำเภอท่าปลาแวะเวียนมาดูแลเป็นระยะแต่มาอยู่ด้วยไม่ได้เพราะว่าต้องดูแลตาที่ป่วยเหมือนกัน

นี่ไงก็สามารถช่วยได้ค่ะตอนนี้สำหรับผู้ที่ใจบุญอยากจะช่วยเหลือน้องชมพู่นะคะ
เลขที่บัญชี หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม สี่ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าน้องเรียนหนังสือดีด้วยไงสอบไปที่หนึ่ง
ขอถ่ายหน่อยนี่เลขนี้เลขข้างล่างสุดเลขข้างล่างสุดนะคะ

เลขบัญชี หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม สี่ นะคะ

ชื่อใครเป็นเจ้าของบัญชีคือใช้คำว่ากองทุนเลย
องทุนเลยกองทุนช่วยเหลือเด็กหญิงอังคณาเลย
จริงปีใหม่อย่างนี้ต่อชีวิตคนนี้ก็ถือว่าดีมากจริงนะ

อย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมุติเราต่อลมหายใจเขาได้ก็เท่ากับเราต่อลมหายใจตัวเอง

เลขบัญชีนะคะ หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม สี่ นะคะ
ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือเด็กหญิงอังคณาเถื่อนเอี่ยมนะคะ ฮะ
เดี๋ยวเราลงในเพจ ใช่ ข่าว ช่วยกัน เราลงหน่อย
ช่วยเหลือน้องได้นิดหน่อยช่วยกันค่ะ
เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปี
ลูกได้มีโอกาสเห็นหน้าพ่อบ้างยัง

แต่ในที่สุดวันนี้แพทย์ก็จะอุ้มลูกชายไปหาพ่อเขานี่ เขาไปอุ้มมาแล้วตอนวันที่ห้าเลย
เขาพาไปแต่ว่าเขายังไม่ได้มีการพูดอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
ในระหว่างที่เราพักกันเมื่อกี้นี่มีคนมาถามเกี่ยวกับเลขบัญชีน้องเขากันเยอะเหลือเกิน
เราขอขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการต่อลมหายใจให้น้องเขา
คุณพ่อคุณแม่ดูจะไม่พอนะ

รายได้วันละสองร้อยบาทเนี่ยไม่น่าพอ
ธนาคารกรุงไทย หกร้อยขีด
เมื่อกี้พวกเราโอนทางออนไลน์แล้ว

กองทุนช่วยเหลือเด็กหญิงอังคณานะฮะ

แพทย์เนี่ยก็สามีคือคุณเบ้นเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในที่คุมขังติดคุกอยู่
พูดง่ายแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่เจอกับลูกเลย

แล้วก็ต้องไปอยู่ในคุกนี้นะฮะ
แล้วคนก็ถามว่าได้เจอกันบ้างไหม
อันนี้คือช่วงก่อนที่จะต้องโทษนะคะ

เพราะเขาทำใจไม่ได้ปรากฏว่า

ไปไหนมาไหนเอาลูกไปด้วยตลอดเลยแพทย์ก็บอกว่าใช่

แล้วก็ช่วยดูให้ตอนที่แพทย์เข้าไปทำงาน
ไปถ่ายรายการเนี้ยนะฮะแล้วพี่สาวก็ป่วยที่บ้านนะ
แม่ก็ป่วยตอนนี้แพทย์ดูแลหมดเลยไม่อยากทิ้ง
จะเอาภาระไปให้ใครที่ใครอื่นไม่ได้
เขาต้องดูแลพี่สาวดูแลของเขาเอง

แล้วก็พูดถึงเบ้นเนี่ยความสัมพันธ์คือว่ารู้จักกันมา

หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ห่างเหินกันไป
รู้จักอีกทีก็คือเหวี่ยงมาเจอกันอีกทีคือเราท้องเลย

จำเป็น ต้องแต่งงานกับเขาดูมันพูดนะก็ใช่ไง
ล่าสุดนี้นะคะก็คือคนอื่นจะไม่ตื่นเต้น
คือเขาเจอลูกคนสุดท้ายเนี่ยแพทย์บอกว่าประมาณลูกห้าเดือนเอง
ที่ที่เห็นในรูปเนี่ยนะยังเล็กอยู่เลยแล้วก็
แล้วก็คิดตัวเองคิดว่าตัวเองจะอยู่ยังไง
เพราะสามีก็เป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเขาต้องคิดถึงลูกเหมือนกันแล้วช่วงวันพ่อที่ผ่านมาเนี่ยบีบหัวใจมาก
ว่าจะทำยังไงจะรับได้ไหมแพทย์ไม่รู้ทำตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
ยังตอบไม่ได้ปรากฏว่าเธอก็ตัดสินใจพาลูกไปหา
ซึ่งภาวะของผู้หญิงที่มีลูกเล็กแล้วสามีต้องโทษอย่างนี้
ก็หมายถึงว่าอยู่ในที่คุมขังอย่างนี้หนักมาก
แต่ปรากฏว่าคุณแพทย์ก็เล่าว่าคุณเบ้นก็ร้องไห้
ร้องไห้แล้วก็บอกว่าลูกเราหล่อจัง
ฉันอึ้งเลยอะใจแกขาดโถเพราะคุณก็เข้าใจนะฮะ
คือแพทย์ก็บอกว่ายังไงก็ต้องเจอนะฮะ
ทีแรกเนี่ยเบ้นจะไม่ยอมเจอเพราะคุณเป็นพ่อถ้าคุณไม่แข็งแรงพอจะเป็นพ่อเขา
คุณก็ไม่ต้องเป็นอันนี้คือ ตอนนั้นเขาเออตอนแรก เนี่ยก่อนที่จะไป จะไม่ยอมเจอเลย อ๋อคือตอนแรก จะไม่ยอมเจอ
เพราะว่าทำใจไม่ได้ไม่อยากให้ลูกมาเห็นถึงลูกจะเล็ก
แต่ไอ้แพทย์คิดไงถึงยกอุ้มลูกไปตอนนี้
ก็นี่ไงที่เขาบอกว่าเราว่ามันคือเรื่องจริง
เขาอยากให้มันมันผ่าน ตัวเลสซิ่งเลสซิ่งเองคุณยังไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องแต่ถ้าสมมุติไปตอนนี้ก็โอเค
มันก็เป็น คือเป็นการทดสอบ

ทก็เข้มแข็งดีแล้วล่ะยังไงก็ต้อง
พี่ว่าก็ถูกต้องแล้วล่ะคืออย่างน้อยให้เบ้นมีกำลังใจด้วย
เขาเติบโตแข็งแรงดีดิฉันว่าคุณเบ้นตอนนี้ก็คงมีความสุขมากขึ้น
เราไปแสดงความยินดีกับเพื่อนรุ่นน้อง ใช้คำว่าเพื่อน

คุณอ๊อฟปองศรี ปองศักดิ์ก็ได้ นางบอกนาง happy กับความรักครั้งล่าสุดไม่ไม่ปองศักดิ์
เป็นนุ่มนักธุรกิจคุณชื่อว่าภูมิเป็นทายาทโรงแรมดัง
เปิดใจว่าทำตัวสวยเพราะอีกฝ่ายนึงเป็นคนจีบนางก่อน
โถพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
มดดำคะถ้าจะแสดงความดีใจเสียงคุณมันไม่ไป กับ คำ พูดนะคะ เออ เออ จริงจริง
คือเขาบอกความรักตอนนี้ดีนะครับเพื่อนก็จะแซวกัน
เราเป็นคนที่เวลามีแฟนแล้วหน้าหมั่นไส้ที่สุดจริงหน้าตบเลย
เขาแบบ มากอะ หน้าตบเลย เพราะว่าเราเป็นคนปกติมากๆ
อยากจะใช้ชีวิตเหมือนคู่รักปกติทั่วไป
ไหมนางแต่งหญิง นางแต่งหญิง ฉันเห็นแต่งเต็มที่มากมีรู้ไหม เธอนั่นแหละเอามาให้ดูเธอนั่น จริง
เดินผ่านมันยังไม่รู้ว่ามันเป็นอ๊อฟเลยอะ จริง
อยากจะใช้ชีวิตเหมือนคู่รักปกติทั่วไป
ไม่ได้อยากปิดบังใครเพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติกันด้วย
อย่างตอนที่เราลงภาพแค่เห็นจับมือกัน
คนก็จะไปสืบกันใยว่าเขาเป็นใคร

คือจริงเขาเป็นรุ่นน้องนางว่า

แต่ปรากฏว่าเขาก็ดึงโทรศัพท์ไปจากเพื่อน

แล้วก็บอกว่าผมชอบพี่นะครับ

อย่าพูดเสียงอย่างนั้นดูมีความ

เล่นตัวนิดพอเป็นพิธี

จะมีของดีจะปล่อยให้หลุดเข้าไปได้ยังไง

สิ่งที่ประทับใจคือความเสมอต้นเสมอปลายของเขา

อ่านไปแล้วเลี่ยง
อย่าทำเสียงแบบนี้อิจฉาเขา ไม่ไหว

เป็นห่วงเราคุยกันตลอด
เราได้คุยกันวางแผนอนาคต

บวชเนอะวางแผนอนาคตด้วยกัน

แม่แม่ฝ่ายหญิงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนหญิงคนไหนหญิง ฝ่ายหญิง

แม่ฝ่ายหญิงโอเคแล้วนางก็หัวเราะ
ส่วนครอบครัวของเขาก็น่ารัก

แต่ไม่ด่าสิน่ารักนาง

มันก็เป็นความรักทั่วไปของมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น
เอาหน้ามีความสุขเราก็ดีใจด้วยจริง

เพราะช่วงหนึ่งทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องท้าเวสวรรณ

คือจริงรถเมย์ยังไม่เคยได้เจอปฏิหารแบบจริงจัง
แต่ว่าแบบมีพี่คนหนึ่งแนะนำ
เนื่องจากเพราะว่าเมย์นี่แหละเป็นคนมาให้ทำท้าเวส

แต่อยู่ดีทุกวันนี้เชื่อท้าเวทแบบสุดหัวใจ
บอกว่าหลังจากเจอปฏิหารท้าเวสวรรณ

เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องชีวิตที่ดีขึ้น

จะมีเงินมีงานแค้วคาดปลอดภัย
พี่เหมียววันนี้พี่เหมียวประวัติรัฐ

ดาราหลายคนจะมาช่วยกันวันนี้

ทุ่มกลับมาเจอกันอีกรอบนะฮะ